ต่อเรื่องนี้กันบ้างค่ะต้องบอกเลยว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นของจริง
คุณผู้ชมค่ะเหล่าทายาทคนในวงการบันเทิงนะคะ

คือน้องสองคนนี้นะคะเราเนี่ยเห็นกันมาตั้งแต่ตัวจิ๋ว
เลยตอนนี้ก็เริ่มโตฉายแววสายเลือดซุปตากันแล้ว
เห็นว่าตอนนี้เขาอัพเลเวลกันแล้วนะคุณ
ประเดิมงานอีเวนต์แบบปกติเนี่ยจะต้องมีอีเวนต์เป็นคุณแม่
พ่วงด้วยคุณลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ขอจ้างคุณลูกไปเลยนะคะประเดิมงานอีเวนต์แบบเต็มตัวค่ะ
ทางด้านน้องแม็กเวลนี่ไงยืนหล่ออยู่เลย
ตอนนี้ฉายแววความหล่อไม่แพ้คุณพ่อไม้นะ
มาร่วมโชว์ตัวตามสไตล์หนุ่มหล่อมาสขรึมค่ะ
มีคุณแม่ซาร่ามารอให้กำลังใจแบบใกล้ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านน้องมะลิค่ะก็มีแม่โบมาให้กำลังใจเหมือนกัน
แต่ว่างานนี้ขอฉายเดี่ยวประเดิมสัมภาษณ์กับพี่สื่อมวลชนด้วยนะจ๊ะ
ออกอาการประหม่าเล็กน้อยค่ะแต่ก็ทำได้ดีจนต้องเอ่ยปากชมกันเลยจ้า งานวันนี้สนุกไหมลูก เออมาคนเดียวเรายืนสัมภาษณ์ สนุกค่ะตื่นเต้น
คนเดียวเลยวันนี้ไม่มีแม่เลย แม่บอกให้มองกล้องอะไรอย่างนี้
คะ มองกล้องคุณแม่สอน

น้องบอกว่ามีฉากร้องไห้ด้วยแล้วร้องไห้ทำยังไง
ก็นึกถึงคุณพ่อนั่นเองนะคะ
ถือว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็เป็นแรงบันดาลใจในการแบบเส้นทางในวงการบันเทิงนี้นะคะ
ให้น้องทั้งสองคนทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ